เราก็จะมีประสบการณ์การเล่นสนุกสนาน
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นรถบั๊มเอ่ยอะไรเอ่ยก็ว่าโอ้โห
ผู้ชมต้องเรียกว่าเป็นพ่อลูกสายซิ่งแล้วสายซิ่งมัน
เป็นยังไงอะ ขอดูหน่อยค่ะ ครับพ่อพ่อ หนูหล่นตั้งแต่โค้งแล้วพ่อ พ่อยังลากไปต่อหันมาเอา โอ้โห
ลูกหายไปไหน น้องใบตองอันนี้มันอย่างกับสปีดโบ๊ทนะ
เหมือนขับเจ็ตสกีเหมือนเล่นบานาน่าโบ๊ทอะไร แต่เป็นสปีดโบ๊ทในทุ่งนาเนี่ยนะ ใช่แล้วพอ drift
ป๊าบลูกไหลตุ้มลงคันนาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
คืออันนี้คุณพ่อเขาทำมาจากผ้าใบยางนะ
เอาผ้าใบยางมาให้ลูกนั่งใช่ไหม
แล้วก็ลากคุณพ่อก็วิ่งไปลากไปลูกก็ซิ่งไป
คุณพ่อน่าจะตะวัดโค้งตีโค้งเร็วแรงแซงทุกโค้งมากไปหน่อยค่ะคุณ

เจ้าหนูน้อยก็เลยหงายเงิบตกผ้าใบลงไปในข้างคูน้ำเรียบร้อย
ตอนนี้ก็คือสนุกสนานพร้อมกับเลอะเทอะเปลือเปื้อนไปด้วย
แต่ก็มันต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
มันเป็นการเล่นตามแบบฉบับวิถีชีวิตของคนแถวนั้นนะ
เออนะคะบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีเครื่องเล่น
หรืออาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเล่นในที่ที่มันแบบว่าเป็นแบบสวนสนุกอะไรอย่างนี้
นะแต่ว่าไม่ว่าจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยกันค่ะ